เอาไปดูต่อกันที่แก๊งนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสมาชิกแก๊งนางฟ้าที่ทยอยเป็นคุณแม่กันไปเรื่อยค่ะ
หลายคนนะตั้งท้องบางคนท้องสองกันแล้วก็มีด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละค่ะมาอัปเดตคุณแม่แก๊งนางฟ้ากันหน่อยกับคุณแม่แอนอลิชาค่ะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าตอนนี้ท้องที่สองนะคะท้องได้หกเดือนแล้วค่ะ
เตรียมจะคลอดราวๆเดือนมกราคมนะคะส่วนเจนนี่เพื่อนสาวนะคะตั้งครรภ์แรกก็คาดว่าน่าจะคลอดก่อน
ก็คือปลายเดือนหน้านี่แหละแต่ละคนตอนนี้สุขภาพแข็งแรงกันดีนะคะ
ส่วนเจนนี่เนี่ยดูเป็นสายออกกำลังกายมากที่สุดฟิตแอนดเฟิร์มมากที่สุด
แล้วก็เล่าด้วยว่าช่วงนี้เจอกันบ่อยด้วยความว่าเป็นแม่เหมือนกัน
เป็นการรวมตัวแม่ทั้งหลายอัปเดตความคืบหน้าของเบบีในท้องกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังคุณแอนอลิชากันหน่อยจ้า
ก็ห่างกันประมาณเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่ง

เจนนี่ก็เดือนหน้าจะคลอดแล้วช่วงประมาณน่าจะปลายปลายพฤศจิกาของแพนก็ต้นต้นมกรา
เจนสุดาคลอดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มีเจนนี่ก็ขยันออกกำลังกายทุกวันก็พยายามจะลากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าบางวันเราก็ไม่ไหวเพราะเราก็ลูกหนึ่งด้วยท้องสองแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยกว่าท้องแรกเยอะ
เจนี่ที่คุยก็น่าจะประมาณนี้ค่ะก็น่าจะแบบสักเนี่ยขวบสองขวบไปแล้วแล้วค่อยดูบทที่เหมาะ
ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยค่ะเจอกันบ่อยกับแม่กับเจนนี่อะไรอย่างนี้ก็เจอกันบ่อย
ก็หวังว่าคุณแม่ทั้งแม่ทั้งสองคนนี้นะคะจะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คลอดเบบีได้ง่ายๆนะคะ